เมื่อวานนี้คุณรัชพรให้คุณผู้ชมดูคลิปคลิปหนึ่งไปใช่ไหม

ที่ควบม้ากลับจากโรงเรียนน่ารักมาก

เท่มากเลยนะฮะแหมน้องคนนี้เขากำลังขี่รถ
ไม่ใช่สิขี่ม้า ขี่ม้าผมก็ไป ขี่ม้า
ขี่รถไปเลยขี่ม้ากลับบ้านนะ
ทีมข่าวเราก็เลยเดินทางไปคุยกับน้องซะหน่อยดีกว่า
อยากรู้จริงเลยนะว่าน้องเป็นใครยังไงมาจากไหนทำไมถึงมาขี่ม้าได้เนี่ยนะฮะ

น้องชื่อว่าเด็กหญิงกรกัญญาทัพนาคาอายุเจ็ดปี
ชื่อน้องใบบัวนะชื่อเล่นชื่อน้องใบบัวนะครับ

ซึ่งน้องใบบัวเนี่ยกำลังไปช่วยคุณพ่อซึ่งมีอาชีพเป็นคาวบอย
พ่อเป็นคาวบอยไงไม่น่าถึงขี่ม้าเป็นนะฮะ
คือกำลังจะไปช่วยพ่อนะฮะ
ม้ามาให้บริการนักท่องเที่ยวให้ขี่กันที่บริเวณชายหาดแหลมสมิลา
อ๋อน้องก็เลยขี่ม้าไปเลย

เออแล้วก็ไปช่วยแม่ขายไอศครีมที่บริเวณชายหาด
ทุกเย็นหลังเลิกเรียน คุณน้องเขาเนี่ยขี่ม้าได้ถูกสรีระมากนะคือหมายถึงว่านั่งหลังตรงเด๊ะแล้ว

คือขี่ม้าเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่ขึ้นไปคล่อมม้าแล้วก็สะบัดบางเหียนให้มันวิ่งไม่ได้นะคะ
คุณต้องโยกขาขึ้นลงเป็นจังหวะให้สอดคล้องกับที่ม้าวิ่งด้วยจะบอกให้
ถูกต้องทีนี้น้องใบบัวเขาบอกแบบนี้นะ
หมาคู่ใจที่เห็นเนี่ยนะคะชื่อว่าเจ้าสีทองค่ะอายุสิบปีเป็นเพื่อนสนิทของหนูเอง
ที่เห็นนั้นเนี่ยไม่ได้ขี่ไปโรงเรียนนะคะตามคลิปเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเกือบทุกวันหลังเลิกเรียนเนี่ย
หนูจะมาช่วยคุณพ่อดูแลม้าแล้วก็จูงม้าพานักท่องเที่ยวขี่เล่นที่บริเวณชายหาดแหลมสมิลา
แล้วช่วงเย็นเนี่ยก็จะขี่ม้ากลับไปที่บ้านนะพ่อกับแม่ก็จะขี่รถจักรยานยนต์ตามมาข้างหลังที่เห็นเห็นไหม
พ่อแม่เขาก็ประคองลูกกันไป โดยมีพ่อแม่คอยระวังให้ความปลอดภัยเนี่ยนะฮะ ไม่ได้ปล่อยห่างไปไหนเนาะ

น้องชินไงน้อง น่า จะอยู่กับม้าโตกับม้ามาแต่เด็กๆ แหละ น้องชิ วด้วยเออ เท่มากเลยนะฮะพ่อของน้องใบบัวเขาก็บอกนะว่าลูกสาวเนี่ยเริ่มหัดขี่ม้าตั้งแต่สี่ขวบ สี่ขวบตัวนิดเดียวปัจจุบันแม้ว่าน้องจะขี่ม้าได้ก็ตามแต่ว่ายังคงต้องระวังอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรมากเพราะว่าเจ้าสีทองเนี่ยเลี้ยงมาคือเป็นม้านิสัย อุ้ยเด็กมาก อืม
ดีมันเชื่องอะเป็นเพื่อนของ ลูกเลยแหละ นะน้องใบบัวกับเจ้าสีทองเองก็เข้ากันได้ดีคือเคมีเขาเขาได้กันนะเขาเขาเข้า กันอะ เขารักกันอะเออเป็นเพื่อนกันแหละว่าอย่างนั้นแหละนะฮะ อืม นะครับ ค่ะ อืมอืมเขารักกันอืมน่ารัก อะคุณผู้ชมว่าใครสนใจก็ลองแวะไปหาคุณพ่อ น้องใบบัวได้เนาะเออไปลอง ขี่ม้าไปหาเจ้าสีทองกันได้ แหลม สมิลา เออ นะฮะ